สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ ไม่ได้เห็นตาเห็นตากันอีกนานมากแล้วเนาะเห็นหน้าค่าตากันนิดนึง ก็
วันนี้เราจะถอดหน้ากากอ่านข่าวกันนะครับเพราะว่าเราก็อยู่ในมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับคือมีการตรวจ

พอแล้วอย่างนี้ ไม่ใช่ นึกว่านึกว่าสันดาน ตายแล้วอีหนุ่มอีชั่ว
เธอนี่มีเรื่องชั่วฉันเยอะนะเอาตรงเธอนี่มีเรื่องชั่วฉัน

ไปแล้วคุณตกใจเหรอ ไม่ใช่สารแหน่ไง นึกออกไปมันไม่ใช่เรื่องของเธออุบา
คือรถเมย์จะบอกเลยว่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็นโค นันก็เราจะบอกว่าเป็นโคนัน คือแบบสืบเก่งมากรู้แม้กระทั่งว่าคนนี้คือใครแล้วได้รูปมาแบบโห เป็นคนเลวเม เป็นคน ชั่วเม
จี้สืบยังไม่ได้เลยคิดดูสิยังไม่ได้เลยอะ โอเคเข้าเรื่องเข้าราวดีกว่านะครับ
ก็ไปดูกรณีของผอโรงเรียนนะฮะชี้แจงปมพ่อแม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบไปร้องนะฮะ
ลูกกินสีปากกาเคมีจนกระทั่งป่วยเข้า ไอ ซี ยูนะครับคุณผู้ชมครับเข้า โรงพยาบาล
จากกรณีที่พ่อแม่ของเด็กหญิงวัยห้าขวบครับ
นักเรียนชั้นอนุบาลสองโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
ตำบลหนองบัวโคกที่อำเภอลำปลายมาศที่บุรีรำครับ
ออกมาร้องนะครับบอกว่าลูกสาวเนี่ยกินสีจากโรงเรียนนะครับ
แล้วก็ป่วยถึงขั้นที่ว่าต้องไปรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู นะครับ
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งเหตุดังกล่าวครับ
ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากในโลกโซเชียลนะครับ
ล่าสุดนะฮะนายมานพคงเสนาครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง
ท่านก็เปิดเผยนะครับบอกว่าได้ให้ผอโรงเรียนที่เกิดเหตุเนี่ยมาชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับว่า
เป็นไปได้แค่ไหนที่เด็กเนี่ยจะใช้ปากอมปากกาเคมี แล้วถึงกับป่วยเข้าห้อง ไอ ซี ยู ได้ อืม
โดยจะต้องมีการสอบสวนรายละเอียดนะควบคู่ไปกับทางข้อมูลของแพทย์ด้วยนะครับว่าสาเหตุใดเด็กถึงได้ป่วยและป่วยเกิดจากอะไร
เนื่องจากเด็กเนี่ยเป็นเด็กพิเศษนะฮะแล้วก็มีโรคประจำตัวอยู่ด้วยทั้งนี้ครับต้องขอความ
การช่วยเหลือนะฮะตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาถึงความเหมาะสมนะครับ นี่นะฮะ นั่นแหละ ซึ่งเขาบอกอยู่เด็กกินไปได้ไงไหมปากกาเมจิก เนาะ คุณหนุ่มฉันอยากให้เธอเล่าให้ฟังจังเลยอะ เรื่องที่เมื่อวาน อืม นี่ครับ เรื่องอะไรอีกอะ
เธอพูดในข่าวที่เธออ่านอะ ไฮโซแบงค์อะ เออ สรุป คดีเป็นยังไงต่อ เขาบอ กว่าวันนี้ หลายๆคนจับตามองแต่คุณจะต้องเล่าเรื่องลิซ่าถูกต้องไหม ฮะ แต่เดี๋ยวให้หนุ่มกลับมาเล่าเรื่องที่อยาก รู้อยากรู้ อ๋อ ทำไมอะ อันนี้ยังตอบไม่ได้ยังไม่รู้ คืบ หน้าไหม ใช่ ถูกต้องอันนี้ ข่าวด่วนกันเลยทีเดียวอืม อ่าเดี๋ยวก็
เรื่องนี้เอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องโควิดก่อน
บอกว่าลิซ่าเนี่ยติดเชื้อโควิดเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ
โดยสมาชิกของวงทั้งสามคนได้เข้าตรวจหาเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็กำลังรอผลการตรวจหาเชื้อ
แล้วก็ได้ใช้มาตรการอย่างเข้มงวดตามหลักเกณฑ์ด้านสาธารณสุขค่ะ
พวกเราจะไม่หยุดที่จะให้การสนับสนุนด้านสุขภาพของศิลปินอย่างเต็มที่
รวมไปถึงทีมงานที่เกี่ยวข้องเป็นลำดับสำคัญสูงสุด
หากมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
ภายหลังจากที่สื่อได้ออกมารายงานข่าวเหล่าบรรดาแฟนคลับต้องบอกว่า
ส่งกำลังใจให้กับลิซ่าหายจากอาการป่วยโดยเร็วนะคะ
อันนี้ข่าวแบบด่วนมาเลยเพิ่งเมื่อสักครู่ที่เราทราบเลยอะค่ะ
ก็รู้สึกเขาเพิ่งกลับไปเล่นกลับมาจากเล่นคอนเสิร์ตใช่ไหมฮะ
จริงมีการสั่งไปตั้งแต่กรกฎาคม
สุดท้ายเนี่ยเลื่อนกันไปเลื่อนกันมา
ส่งมอบรถแรกมาให้เราค่ะหนึ่งพฤศจิกายนห้าแสนหกหมื่นโดสถูกต้องไหมคะ
ทีนี้หลังจากวันนั้นหลายคนก็จะถามต่อไปเอาล็อตต่อไปอะค่ะ
เมื่อไหร่จะมานะคะเพราะจริงเรามีการสั่งไปทั้งหมดห้าล้านโดส
ก็จะแบ่งเป็น หนึ่งจุดเก้า ล้านโดสเนี่ยในไตรมาสที่สี่ ปีนี้เนี่ยค่ะจะส่งมอบ หนึ่งจุดเก้า ล้าน
ทีนี้ล็อตแรกมาแล้ว ห้าแสนหก ถูกไหมคะ
อีกหนึ่งล้านสี่แสนโดสเนี่ยจะมาเมื่อไหร่
ทางด้านเพศรัชกรหญิงสุนัยนากิจเกษตรภัยศาลผู้จัดการทั่วไป
จากแหล่งผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกา
โดยจะมีการเริ่มทยอยนำเข้าในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน

แต่ถ้าเรากลับไปย้อนดูในข้อมูล
เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ของทางองค์การเพศรัชกรรม
ลงวันที่เมื่อสิบสามพฤศจิกายนเนี่ย
ในนั้นระบุบอกว่า จะมาประมาณปลายพฤศจิกา
แต่ตอนนี้เขยิบไปอีกนิดนึง
จากปลายพฤศจิกาไปถึงต้นธันวา

ตามที่ได้มีการแจ้งยืนยันจากทางบริษัทโมเดอร์น่า
เพื่อที่จะส่งมอบให้กับทางองค์การเพศศาสตร์
แล้วก็สมาคมโรงพยาบาลเอกชน
ก็จะทำให้ส่งมอบวัคซีนทั้งหมดในปีนี้ได้นะคะ
รวม หนึ่งจุดเก้า ล้านโดสตามที่บอกเอาไว้
ซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะมาวันไหน

แต่เขาก็ยังอยู่ในไตรมาสสุดท้าย

ทางออยไทยเขามีการอนุมัติแหล่งผลิตโมเดอร์น่า

อ้าว ทีนี้มันมีแหล่งผลิตใหม่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย
ทางออยของไทยอนุมัติหรือยัง
เมื่อวานนี้เพิ่งเอกสารออกมา

ออยของไทยเราอนุมัติแหล่งผลิตใหม่
ของโมเดอร์น่าก็คือสหรัฐอเมริกาแล้วก็เลยเนี่ยค่ะ

ขยับขยายมากขึ้นจากก่อนหน้านี้จริงเนี่ย
ถ้าตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนไปดูเนี่ย

ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกามาจนถึงวันนี้
เรายังไม่มี เออเนี่ย ยังไม่มีมาเลย

สุดท้ายแล้วจะได้มาหรือเปล่า
หลายคนก็รอไงพี่ไปฉีดโมเดอร์น่าใช่ไหม

คนก็ต้องไปถามกลับไปว่าเราทิ้งโมเดอร์น่าไป

คุณอนุทินบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ในส่วนหน้าที่ของเขา

นั่นไง นั่นแหละค่ะ นะครับก็

ติดอันดับหนึ่งแล้วในทวิตเตอร์

หายเร็วๆนะฮะลิซ่าหายเร็วๆนะครับ อืม

จะถึงวันเด็กอีกแล้วปีหน้าคือตอนนี้
เราก็กำลังดูว่าปีใหม่นี้เราจะมีโอกาสได้จัดงานกันไหม
หรือว่ายังไงแต่สำหรับวันเด็กค่ะ
สทเองเขาบอกว่าเขาหนีโควิดเลย
คือสั่งงดจัดงานวันเด็ก

ก็คือไม่มีการโชว์เครื่องบินไม่มีการโชว์เรือดำน้ำอะไรไม่มีการโชว์แล้ว
ก็จะเตรียมแถลงให้ทราบอีกทีนึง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

แต่พอข้างนอกเราก็ใส่เหมือนเดิม นี่ ก็คือพกยังพกติดตัวกันอยู่นั่นแหละ
ตอนอยู่ในห้องแต่งตัวเราก็จะต้องต้องใส่เหมือนกัน ใช่
แต่ว่ายังไงก็กลิ่นปากใต้แมสก็ยังมีอยู่นะฮะ
นี่นี่โฆษณาใหม่ของคุณพี่
นี่ อะไรอะไรเธอเก่งเก่ง

แล้วพรุ่งนี้พี่ต้องใส่แมสเพื่อความสมจริงไหมคะ?
ก็จริงแล้วก็สำหรับคนที่ใส่แมสอยู่
ก็ระวังเครื่องกินปากใต้แมสด้วยเหมือนกัน

แล้วเราก็พูดออกไปเราก็วนเวียนอยู่ในแมสเราใช่ไหม
ก็เนี่ยมดดำคนนึงอีเจี๊ยบคนนึงเนี่ย
กลิ่นปากใต้แมสเนี่ยเยี่ยมมากเนี่ย

ไม่ต้องรักพี่มากหรอกอย่าเลิกเลิกแขวะกูก็พอแล้ว ให้
เป็นระบำไก่อยู่ตลอด
เขาตาย วันนี้คงจะส่งให้ญาติแล้ว น่าจะยังไหมเดี๋ยวเขา

ไปเลย ครบธงชาติเลย ไปก็ได้
ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น

ศึกษาธิการเขาก็มีบอกที่บอกว่าจะสั่งงดจัดงานวันเด็กถูกไหมคะ
ประหลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะคุณธนูขวัญเดช

มีแบบว่ามติออกมาบอกว่าจะไม่จัดกิจกรรม
ในลักษณะของงานมหากรรมค่ะ
แต่ว่าจะจัดผ่านทางระบบออนไลน์ มีการ

สามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างได้
ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยก็จะนำเด็กและเยาวชนดีเด่น
ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะคะจำนวน ห้าร้อยหกสิบสี่ รายด้วยกัน
รวมทั้งเด็กแล้วก็เยาวชนที่นำชื่อเสียงสู่ประเทศชาติ สองร้อยยี่สิบห้า รายเนี่ย

อืมเยี่ยมคารวะพร้อมรับโอว่าจากนายกรัฐมนตรีค่ะพี่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยใช่อยู่ระหว่างการคัดเลือกแต่ว่าจำนวนคนก็คือ
เขาก็จะมีจำกัดเฉพาะคนที่ได้รางวัลที่จะได้ไปอะไรอย่างนี้
นั้นกิจกรรมภาพรวมของวันเด็กก็คือออนไลน์
มหากรรมที่จะไปชมเครื่องบินโดดล่มอะไรปีนี้ไม่มี นะคะตอนนี้ ออนไลน์หมดเลย
แต่อีกสิ่งหนึ่งเขาบอกว่าวันศุกร์ให้จับตาดูให้ดี
ก็เนื่องจากผู้ประกอบการเกี่ยวกับผับบาคาราโอเกะธุรกิจกลางคืนทั้งหลาย
เขาบอกเฮ้ยมันถึงเวลาที่จะต้องฟื้นได้แล้ว
เขาบอกวันศุกร์นี้อาจจะมีการผ่อนปลนหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ติดตามกันในวันศุกร์นี้

เธอจะบอกเธอจะเล่าเมื่อกี้เมื่อกี้เธอบอกเธอจะเล่าเบรกนี้

ก็อย่างที่คุณสองคนได้อ่านไปเมื่อวานถูกไหมฮะก็คือมีกรณีที่ทางครอบ
เขาออกมาเพื่อที่จะขอข้อเท็จจริงจากทางตำรวจว่าสรุปแล้วเนี่ยไฮโซแบงค์เองจริงๆ
แล้วก็เพื่อนของคุณแบงค์เองเนี่ย
ก็เรียกว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงเยอะ

คือเวลาที่เธอเสียชีวิตในครั้งนั้น

แล้วทุกคนเนี่ยก็จะเหมือนกับลงประมาณว่าขอให้หลับสบาย

เป็นมะเร็งแล้วเสียชีวิตเหมือนกับเธอหลับไป

มีประเด็นเรื่องของการตายแบบผิดธรรมชาติ

จนกระทั่งเวลาผ่านไปแปดสิบวันครับ

ยืนยันข้อเท็จจริงว่าเหตุใดพี่เธอถึงได้มีการฆ่าตัวตายแล้วฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่า
เพราะทางครอบครัวติดใจนะครับว่าพี่สาวของเธอก็คือ
จริงแล้วน้องสาวของของคุณแบงค์ชื่อคุณโบ๊ท
รวมถึงคุณพ่อรวมถึงครอบครัวบอกว่าไม่เชื่อว่าคุณแบงค์เองเนี่ย จะฆ่าตัวตาย
เข้าใจไหม เออเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยงงว่า อืม
อ้าวในครั้งนั้นเองเนี่ย ไม่มีใครเชื่อว่าคุณแบงค์จะไปฆ่าตัวตายเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเราได้ยินข่าวมาตลอดเวลาคุณแบงค์เองเนี่ยเป็นมะเร็ง
แล้วก็รักษาตัวแล้วน่าจะหลับไปเองคือเหมือนกับตายโดยที่แบบป่วยแล้วก็เสียชีวิต
ไม่มีใครรู้มาก่อนคุณแบงค์นั้นฆ่าตัวตาย สาเหตุยังหาไม่ได้ว่าคุณแบงค์ฆ่าตัวตายเพราะเหตุใด นะฮะ
แต่สภาพศพของคุณแบงค์ไปพบในห้องน้ำนะครับมีร่องรอย บาดแผลที่คอและก็ที่แขน นะฮะ ทีนี้เนี่ยสาเหตุการตายคือเลือดเนี่ยไปเหมือนกับไปอุดกั้นทางเดินหายใจจนกระทั่งเสียชีวิต อ๋อ
แต่พ่อแม่พ่อพ่อแล้วก็พี่สาวเนี่ยไม่เชื่อ พ่อแม่พ่อแล้วก็น้องสาว ไม่เชื่อ ว่าพี่ สาวตัวเองเนี่ยฆ่าตัวตาย นะฮะก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยชี้แจงข้อเท็จจริงเพราะจากครั้งนั้นเนี่ยทางตำรวจก็ได้มีการบอกว่ามีดที่ใช้ในการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นมีดปอกผลไม้หรือมีดทำครัว น้องสาวอันนี้น้องสาว เขา
แต่ตอนหลังเปลี่ยน คัต เตอร์ หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนบอกว่าเป็นคัตเตอร์ มันก็สร้างความสงสัยให้กับเขารวมไปถึงเรื่องราวของเวลานะฮะซึ่งตอนที่ไปพบศพครั้งแรกเนี่ยมันคือทุ่มกว่า นี่ไง
แต่ว่าในใบชันสูตรพลิกศพเนี่ยหรือหรือว่าในใบรับรองการตายเนี่ยนะฮะเออต้นใบรับรองการตายเนี่ยบอกว่าประมาณสอง ทุ่ม อะไร อย่างเงี้ย ซึ่งเวลาเนี่ยมันคาบเกี่ยวกันตำรวจเขาก็บอกว่าเขาใช้เวลาในตอนที่เขาไป สองทุ่มสี่สิบห้าประมาณนี้ค่ะ
แต่ทางฝั่งนี้เขาก็ยังติดข้อติดใจอยู่ไงเพราะว่าอะไรเพราะว่า หนึ่ง เพื่อนๆของทางฝั่งคุณแบงค์ทุกๆคนรวมไปถึงครอบครัวเนี่ยก็ยืนยันว่าคุณแบงค์เนี่ย เป็นคนที่รักชีวิตมาก
เพราะยิงคีโมเหลือแค่ สามเข็ม นะฮะ แล้วก็ใช้คีโมไปเนี่ยเหลืออีกสามเข็ม ก่อนเสียชีวิตนะครับก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนๆบอกว่า อีกสามเข็มเขาก็โอเคแล้วไม่เป็นอะไรแล้ว นะฮะคือแม้กระทั่งในวันที่ป่วยหนัก เธอก็ได้มีการติดต่อเพื่อนบางคนบอกว่า เหมือนอยากจะไหว้พระคือเออ แบบอยากจะแบบเอออยากจะหายอะไรอย่างเงี้ย เออก็คือแบบทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดเพื่อจะอยู่ให้ อืมอืม

คือเธอเองเนี่ยก็เท่าที่ทราบมาเนี่ยคือทรัพย์สินของเธอเนี่ยก็มีโอ้โหแบบหลายร้อยล้านอยู่เหมือนกัน มหาศาลเหมือนกัน มหาศาล ตอนนี้เขาต้องมีการแต่งตั้งคนที่จะมาดูแล ใช่ทีนี้ก็ต้องดูว่าใครจะเป็นผู้จัดการมรดกนะครับก็คือหนึ่งทางฝั่งของสามี ถูกไหมฮะสองก็คือทางครอบครัวก็ต้องมีการยื่นร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกนะ

ฆ่าตัวตายว่าฆ่าตัวตายจริงไหมเรื่องของการฆาตกรรมเนี่ยก็แน่นอนมันก็ต้องคิดไปด้วยแหละเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ลงดีเทลว่าใครเป็นผู้กระทำหรือไม่ได้สงสัยใครเป็นพิเศษแค่อยากจะรู้เบื้องต้นก่อนว่าสรุปคืออะไร อืม นั่นแหละ คือตายเพราะอะไร ก็เลยเป็นแบบว่าเป็นประเด็นที่แบบคนพูดถึงกันเยอะพอสมควรนะนะ ใช่เพราะเรื่องนี้ยังไงต้องมีการติดตามแน่ๆเพราะทางครอบครัวคงจะตามดูด้วยว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เนาะก็ติดตามกันเขาบอกข่าวนี้ก็ต้องเดี๋ยวคงจะเห็นบทสรุปว่าเป็นยังไงแต่ก็อีกหนึ่งข่าวตอนนี้
ทุกคนพูดถึงคอยกันหมดเลยเนาะคอย การลงทุน อย่างพวกเราจะต้องซื้อหุ้นแต่เด็กรุ่นใหม่ก็จะซื้อคอยบางคนก็รวยจากคอยทุกวันนี้สารพัดคอยจริงๆนะสารพัดเหรียญน่ะ อะไรอะ เมื่อวานนี้เราเพิ่งพูดคอยใช่ไงผมก็คอยคุณเหมือนกันนะบางที ร้อยกว่าจะมาก็ดำคอยนานเหลือเกิน มา สายมากบางทีก็คอย คอย โอ้ โอ้ยอีหนุ่มอีชั่วนะ คือวันนี้คุณต้องแยกให้ออกระหว่างคอยจริงๆคอยเหรียญเนี่ยกับไอ้ แชร์ ลูกโซ่ ซึ่งวัน ผิดตรงไหนวะผมพูดเลยผมก็ คริปโต ใช่ไหมอืม

จริงยิ่งทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเอาละเฮ้ยมันก็เกิดความมั่นใจ
แล้วว่าว่ามันจะต้องได้เงินจริงจากนั้นคนร้ายก็จะชัก
ชวนให้ลงทุนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆต่อมาเริ่มไม่จ่ายผล
ตอบแทนหรือไม่จ่ายผลแบบว่าเงินปันผลน่ะนะครับก็เริ่มแบบเฮ้ยอะอีอะ
และสรุปแล้วคืออะไรกันเนี่ย แล้วก็อ้างว่าทางคลับเนี่ย
ทางคลับก็จะปันผลอีกเดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่ะ อู้ถ้ามันปันได้จริงๆ
คงไม่มีคนจนเนาะ ใช่ไหม นะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยจะมีมูลค่า
ถ้าสมมุติมันถูกต้องอะมันขึ้นแต่ถ้าผิดนี่คือมันจมจริงนะนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าเอาละเมื่อเหรียญเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
มูลค่าเหรียญมันเพิ่มแล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกมาขายกัน
สำหรับคดีนี้สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจครับของประเทศถือว่าเป็นจำนวนมากจริง
จึงได้มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย สืบสวน
แล้วก็สามารถขอหมายสารอนุมัติหมายจับ กลุ่มผู้ต้องหา
ความผิดฐานช่อกง และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ

ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จเนี่ย
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นและประชาชนเนี่ย
กลุ่มคนร้ายเนี่ยเขาจะหลอกลวงให้ผู้เสียหายเนี่ย
ร่วมลงทุนหาค่าคอมมิชชั่น
คือสมมุติฉันไปอยู่กับเขาเนี่ยเอาเมมามามาเดี๋ยวฉัน
ฉันไปได้ปุ๊บสมมุติเธอลงล้านหนึ่งฉันได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ย
เป็นโฆษณาเชิญชวนเมื่อสนใจกดเข้าไปดูปุ๊บ
โดยคนร้ายเนี่ยจะใช้ชื่อบัญชีแสดงตน
เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ก็เป็นบุคคลที่เรารู้กันอะ
ชักชวนให้ลงทุนสั่งซื้อแรกก่อนคืออะไรรู้ไหม
สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ก่อน นะฮะจนผู้เสียหายเนี่ยก็หลงเชื่อ
ร่วมลงทุนผ่านแอปพลิเคชันนี่แหละนะแอปออนไลน์เนี่ย
มูลค่าความเสียหายเนี่ยเป็นสิบสิบล้านบาท
กลุ่มผู้ต้องหาจำนวนสองคนคือนายรัฐวิทย์แล้วก็นายพงระวี
ในข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปลอมไม่ว่าจะเป็นทั้งหมดหรือบางส่วน
โดยอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลแล้วก็เขาบอกว่าในขบวนการเนี้ย
จะมีคนอีกยี่สิบคน ทำด้วยกัน ทำด้วยกัน จริงๆเราเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
บ่อยมากอยู่แล้วเนอะก็คือใช้วิธีการอย่างเงี้ย
ก็คือตอนแรกลงทุนไปเท่านี้มีผลตอบแทนกลับมา
บอกมาเป็นตัวเลขแล้วจ่ายให้จริงจริงแต่พอหลังจากนั้นอย่างที่พี่มดพูดไปว่า
พอคนเชื่อค่ะเฮ้ยได้เงินจริงนี่งั้นเอาเงินลงไปถมเยอะกว่าเดิม
กลายเป็นว่าพอไปถมถมถมไปต้นทางเขาไม่จ่ายเงินอย่างนี้

มันมีว่าเดี๋ยวจะมีของเฮียฮอเนี่ย อ่าเฮียฮอ เฮียฮอออกแล้ว

ป๊อปคอยน์ของเฮียเขาจะว่า เขาแบบซื้อของแบบว่าในในในช่องของเขาด้วย ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เหมือนพี่โหลดเพลงนี่เหรอแม่
เป็นแบบสามารถเอาใช้โหลดเพลงหรืออะไรของเขา
ถึงฟิล์มรัฐภูมิสมัยก่อนเคยทำได้ไหมแต่ฟิล์มอะคิดเร็วไป
ฟิล์มอะฟิล์มอะเริ่มทำตั้งแต่โอ้โหเกือบสิบปีที่แล้วนะ
อะไรสักอย่างที่โดนไปอะนั่นอะแต่ฟิล์มอะคิดเร็วไป

ตอนนั้นที่ทีมทำแต่ก็คือมันไม่ผ่านกฎหมาย
แต่คราวนี้ทุกวันนี้เมื่อกฎหมายมันเริ่มรองรับ
เพราะว่าทั่วโลกมันมีการรองรับกันเยอะ
จริงแล้วไอ้บิตคอยน์เริ่มกันตรงเหมือนที่เขาบอก
จำที่เราไปบ้านบี้เดอะสกาได้ไหม ที่ แบบว่า เครื่องขุดเต็มไปหมด จำได้ เห็นเขามีเครื่องขุดอยู่อะ
แต่ปรากฏว่าค่าไฟบ้านเรามันแพงขุดไม่คุ้ม

น่ะรู้จักมาตั้งแต่ตอนที่ไปบ้านบี้เดอะสกา เดี๋ยวก่อนนะอธิบายก่อนขุดในที่นี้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

มีคนมาชวนเยอะแต่ไม่กล้า

คือสมัยก่อนแรกที่เริ่มมีการ
แต่มันยังพอได้แต่มันไม่ใช่แล้วตอนนี้
ถ้าเริ่มแรกเมื่อประมาณสักเจ็ดแปดปีที่แล้วนะ

วันก่อนมีคนมาชวนซื้ออะไรวะเหรียญอะไรชิบะอะไรก็ไม่รู้

ไปลงรูปเป็นรูปลงรูปหมาชิบะใช่ไหม
คนก็เลยไปพ้องว่าเดี๋ยวเหรียญชิบะมันต้องขึ้น

พยายามตามดูความเคลื่อนไหวของคุณอีรอนมัสนี่แหละ
ว่าจะเทไปตรงไหนอะไรอย่างนี้มันก็จะขึ้นตามแบบเนี้ย
คิดดูว่าไอ้พวกเหรียญพวกนี้ถึงขนาดจีนต้องออกมาเบรกอะ

ประเทศจีนบอกหยุดขุดไม่ให้ขุดเพราะว่า คนขุดเต็มเลย
มันจะมีปัญหาทั่วโลกมันจะเกิดแบบ
ขุดแล้วเหรียญพวกนี้ก็จะขึ้นมาไงติ้งติ้งติ้งอย่างนี้เหรอ

แต่ถ้าทุกวันนี้ค่าไฟมันไม่ได้ถูกไงนึกออกป่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกโอเคประเทศลาวอย่างนี้ขุดได้
เพราะประเทศลาวส่วนใหญ่ใช้ไฟจากเขื่อนเขื่อน
เอาเขื่อนมาทำทำไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ขุดคุ้ม

เพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็ต้องดูให้ดีดีว่าเฮ้ย
ระหว่างแชร์ลูกโซ่กับเหรียญ
เหรียญจริงอะถ้าสมมุติเราศึกษากันเนี่ย
มันมีจริงไหมมันมี แต่มันก็คงไม่ได้แพร่หลายถึงขนาดแบบโอ้โห
คือมันมีความเสี่ยงค่อนข้างมากคือมันมันขึ้นเร็วลงเร็วอะไรอย่างนี้
ดังนั้นถ้าสมมุติจะเล่นอะไรแบบนี้ก็ต้องแบบระมัดระวัง
แล้วก็ดูกันแบบดีหน่อยมันผันผวนรุนแรงนิดนึงค่ะพวกนี้
มันขึ้น ขึ้นเลยนะ ก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าก็ บางคนก็
ฉันกลัวเป็นเหรียญปลอมซะส่วนใหญ่ที่ตอนนี้คนโดนหลอก
บางคนไปล้มจากการที่เอาเงินไปลงอะไรแบบนี้เยอะ
บางทีสุดท้ายพอมันไม่ได้คืนอะ

งบประมาณ สองล้านหกแสน บาทเพื่อซื้อ ไอโฟน สิบสอง จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เครื่องให้กับผู้บริหารสำนักนายกได้ใช้เนี่ยเพื่อประสิทธิภาพของการทำงานบริหารบ้านเมือง
มูลนิธิกระจกเงามีครอบครัวยากจนอีกจำนวนมากค่ะมีบางครอบครัวเนี่ย
เด็กเรียนไม่ทันเพื่อนด้วยบางครอบครัวเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาเพราะว่าพิษเศรษฐกิจในขณะนี้
ดังนั้นเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้ผู้ปกครองที่อยู่ในสถานการณ์ขัดสนทางมูลนิธิกระจกเงาขอรับบริจาคโทรศัพท์เครื่องเก่าของท่านผู้บริหารทั้งหนึ่งร้อยสิบเอ็ดท่าน
เพื่อให้เด็กในครอบครัวยากไร้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย ได้มีโอกาสเข้าถึงอุปกรณ์ในการเรียนเพื่อประสิทธิภาพทางการศึกษาที่ดีขึ้น
แล้วก็ถ้าหากท่านใดสนใจเนี่ยสามารถที่จะร่วมบริจาคนะคะ แล้วก็ส่งโทรศัพท์เครื่องเก่าเนี่ยเข้าไปได้ที่มูลนิธิกระจกเงา
เดี๋ยวเราขึ้นเอาไว้ที่หน้าจอตามนี้ได้เลยนะคะ แต่นายกเขาบอกว่าเขาไม่รับ
นายกเขาไม่รับ นายกท่านบอกว่าท่านไม่รับ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเดือดเหมือนกันนะครับมีหญิงคนหนึ่งเนี่ยนะฮะกับแฟน
ไปนั่งกินข้าวต้มกันนะฮะที่ร้านข้าวต้มแห่งหนึ่งครับ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มีชายอีกสี่คนเนี่ยนะฮะ ตามมา
แต่ว่าเขาไม่รู้จักกันนะฮะมานั่งกินแยกโต๊ะกัน
ในระหว่างนั้นเองเนี่ยนะครับโต๊ะสี่คนที่เพิ่งมานั่งใหม่
ใส่ชุดสีดำมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยขับรถมาแล้วตะโกนเรียก
บอกเมื่อไหร่มึงจะกลับบ้าน ก็บอกกลับบ้านได้แล้วนะฮะ
ผู้หญิงก็ตะโกนเรียกนะฮะปรากฏว่าหลังจากนั้นแหละครับ
ผู้หญิงอีกโต๊ะหนึ่งนะที่มากับแฟนก็สองคน
ก็โมโหไม่พอใจแล้วเอาขวดเบียร์กระแทกโต๊ะบอกว่า
นี่มันจะตามมารังความไปถึงไหนเมื่อกี้อยู่ร้านนู้นก็เบียดอยู่แล้ว
หลังจากนั้นก็ออกไปเคลียร์กันด้านหน้าแบบนี้ปรากฏหลังจากนั้นแหละครับ
ชายชุดดำเนี่ยก็ชกเข้าไปที่ชายหนุ่มซึ่งเป็นแฟนของหญิงเสื้อขาว
ทั้งคู่ที่เป็นแฟนกันเนี่ยเป็นเสื้อขาวทั้งคู่เห็นไหมฮะ หลังจากนั้นผู้หญิงเนี่ย
ก็ถูกผู้ชายเสื้อดำนะฮะที่มากันสี่คนเนี่ยนะครับ
เหวี่ยงแล้วก็ทุ่มลงกับพื้นแล้วก็พยายามชกต่อย
หลังจากนั้นเนี่ยแฟนของผู้หญิงเขาก็พยายามมาลากผู้หญิงออกนะฮะ
พยายามมาช่วยเหลือผู้หญิงหลุดออกมาได้แล้ววิ่งไปเปิดรถนะฮะ
หยิบมีดออกมาแล้ววิ่งไล่แทงนะฮะ สุดท้ายแล้วชายเสื้อดำคนหนึ่งนะครับ
เป็นชาวลาวนะฮะชื่อว่าวิลาพลครับอายุสามสิบหกปี
ถูกหญิงคนนี้แทงจนเสียชีวิตนะครับแทงบาดแผลเนี่ยเข้าด้านหลังหนึ่งแผล
ท้องหนึ่งแผลแล้วก็หน้าอกซ้ายหนึ่งแผลตัดขั้วหัวใจเสียชีวิตอยู่แบบนี้นะครับ
จุดที่ไปพบศพชายคนนี้เนี่ยห่างจากร้านแห่งนั้นมาสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมตรนะครับ
เนี่ยฮะแล้วตรงจุดนี้เป็นร้านจอดรถของบ้านหลังหนึ่งครับ
ซึ่งมีคุณตาคนหนึ่งอยู่ชื่อตาแดงตาแดงนี่ก็ออกมาพูดนะฮะ
บอกว่าโอ้โหมันเกิดอะไรกันขึ้นตั้งแต่ร้านนี้เนี่ยร้านข้าวต้มเนี่ยมาเปิดเนี่ยนะ
สองสามปีที่ผ่านมามันมีเรื่องกันบ่อยมากวันก่อนก็เพิ่งจะไล่ยิงกันไป
อืม ล่าสุดเนี่ยคนมาตายหน้าบ้านแล้ว เนี่ยนะครับ อืม
ล่าสุดตำรวจเองก็ได้มีการ ชี้แจงนะครับว่าตอนนี้รู้แล้วนะครับว่า
หญิงคนที่แทงชายกลุ่มเนี้ยเป็นใคร สรุปแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะครับอืม
กับหญิงเสื้อขาวกับแฟนของเขา นะฮะ
บาดแผลถูกแทงที่ท้องด้านซ้าย เนี่ยนะครับ
ก็อย่างที่บอกเลยครับคือก่อนหน้านั้นเนี่ย
ไม่รู้ว่าไปไหนกันมาก่อนแต่ คู่แฟนเสื้อขาวมานั่งก่อนแล้ว
หลังจากนั้นกลุ่มชายชุดดำก็มานั่งที่หลังแยกโต๊ะกัน
มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ออกไปเคลียร์กันด้านหน้า
ชายเสื้อขาวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ฝั่งซ้ายมือที่ถูกล็อกอยู่นั่นนะฮะ
ก็คือเป็นแฟนของผู้หญิง ส่วนผู้หญิงเองเนี่ย
ก็ถูกชายเสื้อดำอีกคนนึงนะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นชายลาวเนี่ยแหละฮะ
ชื่อว่าวิราพลเนี่ยพยายามจับตัวล็อกตัวอยู่นะฮะ
แล้วก็เหมือนกับทำร้ายร่างกาย หลังจากนั้นแฟนของผู้หญิงก็พยายามมาช่วย
ผู้หญิงมาเปิดประตูเนี่ยมาหยิบมีดนะฮะเนี่ยครับแล้วก็นี่เห็นไหมฮะ
เงื้อจะฟันเสร็จปุ๊บ เงี่ยงจะฟันเสร็จปุ๊บคนที่ยกมือไหว้นั่นคือสุริยะนะครับ
แล้วก็หลุดเฟรมไปเนี่ยหลุดเฟรมไปผู้หญิงก็วิ่งตามไปแล้วก็ไปตามแทง
ฝั่งของชายลาวคนนั้นชื่อวิราพลเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ เนี่ยครับ
เป็นเรื่องที่แบบว่าเขาบอกเพิ่งร้านเพิ่งเปิดมีแต่เรื่องมีแต่ราว
ร้านเปิดสักพักแล้ว ร้านเปิดสักพักแล้วแต่ว่าทางชาวบ้านเขาบอกว่ามันมีเรื่องบ่อย อืม อื
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ สั่ง นายก เอาสายไฟลงใต้ดินแล้วฮะ
เอาลงใต้ดินนี่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทยอยู่นะเนี่ย เหรออ่าเดี๋ยวไปดู
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
สุดจริง ไปดูเรื่องของ ก็ไม่ใส่อยู่แล้ว รัสเซลโครสักนิดนึง
เขาบอกว่าแม้ว่าจะเสร็จสิ้นการถ่ายทำภาพยนตร์นะคะในเมืองไทยไปเรียบร้อยแล้ว
แต่เรื่องของความประทับใจในเมืองไทยของรัสเซลโค
เนี่ยไม่เลือนหายไปจริงค่ะเพราะว่าล่าสุดเจ้าตัวถึงกับดีใจมาก
เร่งนำสายไฟและสายสื่อสารลงใต้ดินค่ะหลังจากที่รัสเซลโคทวิตภาพของสายสื่อสาร
บทบังทัศนียภาพของท้องฟ้ากรุงเทพมหานคร
พร้อมกับเขียนแคปชั่นต่อข่าวว่า

ใช่ผมยังคงคิดถึงประเทศไทย
ทั้งนี้นะคะรัสเซลโคก็ยังช่วยโปรโมทเมืองไทยอีกด้วยนะคะ

เขาเจอทั้งร้านอาหารร้านแผงลอย
หรือแม้กระทั่งร้านเล็กในห้างเนี่ยค่ะ
ก็ยังมีเสิร์ฟอาหารสดรสชาติดีให้รับประทาน
และเขาก็ได้ไปเจอร้านคาเฟ่ที่ชื่อว่า
ตอนที่เดินเที่ยวบอกว่าชื่อร้านเนี่ยตลกดี
แล้วก็ขายเบอร์เกอร์อร่อยด้วยนะจ๊ะ

ยกไม่ได้มีกำหนดนะว่าจะทำเมื่อไหร่ยังไง

ไม่รู้ว่าพูดออกไปแต่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนไปทำ

อุ้ย อืม

พี่แต่ถ้าเอาลงดินมันก็ต้องไปขุด

สายมันเรื่องราวใหญ่โตอยู่นะ
นำร่องในเมืองที่แบบเมืองท่องเที่ยวก่อน

บางประเทศที่เขามีการเอาสายไฟลงดิน

ที่เขาต้องไปทำอะไรได้แบบเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเอาลงไปแล้วยัง
ไง แล้วเอางี้สายหน่งสาย

มีวัฒนาการอะไรใหม่ ไม่แต่มันสามารถอยู่กันได้เนาะ
มันก็ดูเป็นเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของเมืองไทย
แต่คนที่แบบคนที่ดึงสายอะ
เพื่อจะไม่ให้ทับซ้อนกับสายอื่นที่มีมาก่อน
เขาเข้าใจได้ยังไงว่าสายไหนเป็นสายไหนเนาะ
เขาจะมีว่าสายไฟเป็นอย่างนี้สายอะไรเป็นอย่างนี้อย่างนี้เลย
ก็ขนาดตอนนั้นข่าวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไต้หวัน
ในร้านเขายังต้องมีสายไฟถึงจะรู้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไทย
นะ เอ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
กรณีของหนุ่มคนหนึ่งส่งยาบ้า
แล้วปรากฏว่าพยายามพลางตัว
พลางตัวในโดยการพกพระดังติดตัวไปด้วยนะฮะ
เนี่ยสุดท้ายแล้วไป เจอด่านโดนไหม

คือวันนี้คุณผู้ชมครับพันตำรวจโททีศักดิ์ โพสีโพ โพสรีมะสรี

โพสรีมาแล้วกันผมขออนุญาตถ้าอ่านผิดนะฮะ

ท่านเป็นน้องกับการอยู่อยู่ที่ กองตำรวจตระเวนชายแดนยี่สิบสี่

ใส่แว่นตาดีกว่าผมไม่ใส่แว่นตาผมอ่านไม่ออก
พยายามถอดแว่นอ่านอ้าวโอเคมาได้ละ
ก็คือนะฮะมีการแถลงข่าวการจับกลุ่มนะครับ
นายวายุอายุยี่สิบสามปีนะครับพร้อมกับยาบ้าสามสิบห้ามัด
รวมทั้งหมดเนี่ยนะฮะ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย เมตร
พร้อมรถเก๋งสีขาวทะเบียนเนี่ยนะฮะ
กไก่จจานสามห้าสี่สองนครพนม
โดยจับกลุ่มตัวได้นะครับที่ด่านตรวจสกัดที่บ้านปากหมันที่จังหวัดเลย
ตรวจยึดเงินสดได้ทั้งหมด เก้าพัน บาท
เลี่ยมทองสามองค์พระเหรียญห้าองค์

สร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นพาสปอร์ตหนึ่งเล่ม
ตัวเองนั้นรับจ้างจากผู้ค้ายาบ้าจากประเทศเพื่อนบ้าน
ให้มาส่งยานะครับกับนายสันทัศน์ที่ตำบลนาดีจังหวัดเลย
ทำแบบนี้เนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่มาเส้นทางอื่น
จนกระทั่งมาเจอด่านตรวจ จนถูกจับกลุ่ม
ส่วนพระหลวงพ่อผ่านมีไว้เพื่อช่วยอำพลางตัว
ไม่ให้เจ้าหน้าที่เห็นเวลาไปส่งยา

คือเขาพกพกไว้เนี่ยเพื่ออำพลางตัว

มัด หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย เม็ดในระหว่างที่ผมอ่านคุณก็จะกดโทรศัพท์แล้ว
ฟังผมอ่านบ้าง คุณจะได้มีการตั้งใจว่าเออเขาพูดถึงอะไร โอ้ยชั่ว
อยู่ ใครผิดวะเมื่อกี้นี้ก็เธอบอกหกหมื่นกว่ามัด แองจี้พูดสิใครผิด
กล้องตัดมาแองจี้พูดไป คุณไม่บอกเม็ด ก็หกหมื่นกว่าเม็ดไง หกหมื่นกว่าเม็ด
ผมบอกสามสิบห้ามัด แต่คุณน่ะไม่ฟังไง เออ อืม
คุณเอาแต่กดโทรศัพท์ไง โถอีหนุ่มเธอนั่นแหละเวลาตัดภาพปุ๊บ
เล่นเล่นใหญ่ เลย ยิ่งกว่า คุณนะแฟนคุณจะชื่อดังนะ เอาอีกแล้ว มึงจะชั่วใช่ไหม แฟนคุณจะชื่อดังนะ

คือแบบต้องเป็นแบบหนุ่มเข้มหน่อย

คุณจะไปเขียเขามากนะว่าเขาเตะคุณนะผมบอกให้

เขายังไม่ได้เขาไม่ได้เป็นแฟนฉันเลยฉันไม่มีแฟนเลยพวกเธอพูดเหมือนฉันไปมีผัวแล้วอย่างนั้น วันก่อนยังพูดอยู่เลยว่า
มีแฟนแล้วฉันก็มีคนของฉันแล้ว เออพี่ก็พูดนะ
วันนั้นก็คือเท้าความที่บอกว่าเธอจะหาว่าฉันมั่วได้ยังไงฉันก็มีของฉันแล้ว
เออแล้ว ได้ยินกันหมดน่ะ ได้ยินอย่างนั้นเหมือนกันนะคุณแม่
เหนื่อยอ่านข่าวดีกว่า แล้วดูวันนี้ใส่เสื้อดิ
ทำไมอะยังโอ้โหเป็น ครึ่งทหาร
จากกลุ่มที่ระบุว่าต้องการหาแฟนอายุสิบขวบ โอ้โหเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อนนะเอาไปทำอะไรอายุสิบขวบ แฟนสิบขวบเลยเหรอ
พร้อมเปย์ทุกอย่าง สอนการบ้านก็ได้
มีงบเติมเกมให้เดือนละ ห้าพัน บาท ใช้รหัสผ่านแอปสตรีมมิ่งซีรีส์ภาพยนตร์
และจะไม่ทำเรื่องผิดกฎหมายจนกว่าจะบรรลุนิติภาวะ
งงไหมล่ะ คือเลี้ยงไปเรื่อยอย่างนี้เหรอแม่
อย่าไปเรียกพี่อายุสามแต่ก็บ้าไปไปจะหาแฟนไปสิบขวบเอาไปเลี้ยงเป็นลูกเหรอ
งานนี้ก็เลยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ฮะว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันน่ากลัวนะ
ไม่ต่างอะไรจากโรคไข้เด็ก

ไม่ใช่ผมกำลังดูอยู่ คุณทวายไรโอดีอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าพัทยาเอาสายไฟลงดินบางส่วนแล้วนะครับ

นั่นแหละก็เป็นโรคให้ทุกวันนี้กลุ่มหาคู่แบบแปลกเยอะมาก
เช่นหาคู่นอน กลุ่มต้นงิ้วก็มีนะ
บ้างก็มองว่าอาจจะแค่ปั่นกระแสหรือเปล่า
นะครับส่วนบางคนก็บอกว่าลูกสาวอายุสิบขวบเนี่ยบอกว่าเห็นแล้วรู้สึกเป็นห่วงลูกสาว
ถือว่าเป็นแบบว่าภัยต่อเด็กอย่างหนึ่งนะพ่อแม่ผู้ปกครองต้องคอยจับตามองลูกหลานพอสมควร
ตอนนี้ อายุสามสิบหกหาแฟนสิบขวบฉันว่าเขาพิมพ์เล่นหรือเปล่าว่าสิบขวบมันยังทำอะไรไม่ได้ไหม
ไม่ เป็นกลุ่มเลยคุณแม่ สามสิบหกเรียกเรียกลุงแล้วเหรอ ก็ใช่ไง
ก็พี่จะพูดไง ถ้าสามสิบหกเรียกว่าลุงแล้ว หนูก็เป็นป้าแล้วตอนเนี้ย ต้องถามแล้วกูล่ะ
เรียกพี่ก่อน จริง สามสิบหกเรียกลุงแล้วกูล่ะ ก็ใช่ไงเมื่อกี้ก็จะ
หนุ่มอย่ากดโทรศัพท์เมื่อกี้ฉัน พูดประโยคนี้ไปแล้วกดโทรศัพท์อะไร
เข้าใจป่ะฟังบ้างเวลาฉันพูดจะได้อารมณ์ที่ฉันพูดไปแล้วเว้ยว่าสามสิบหกเรียกลุงแล้วเหรอ
อย่ากดอย่าโมแต่กดโทรศัพท์คุยกับ รายการ อื่น เออ ผม ก็ พูดอยู่ที่สามสิบหกเรียกลุงแล้วเหรอ
ไอ้โดม มึงอายุเท่าไหร่แล้ว เออมึงเกือบจะเป็นลุงแล้วอีก
นั่นแหละเพราะว่าเด็กนี่มันติดฝวกไง๓๖แล้วเป็นลุง
ไอ้เด็กเล่นสิบขวบไง ไอ้สามหกเลยมันเลยเป็นลุง อ๋อ อ๋อพี่โดมคิดว่าอย่างนั้น
แต่หน้ามึงก็ลุงแล้ว สามสิบหกเรียกว่าลุงแล้วไม่ได้เนาะ จริง ไม่ได้

เรียกน้องก่อนได้ไหม

แต่ลูกขวัญเปิดแล้วคนนี้แหละ

ก็ขวัญไงยายขวัญอุสามณีไงลูกขวัญ

เคที่ดอโลชั่นน้ำหอมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์หอมฟุ้งบำรุงผิว ในนี้บอกว่าคุณแม่มีเพื่อนอายุสามสิบเจ็ดค่ะเป็นปู่ไปแล้วค่ะ
ไม่หรอกแต่เรื่องนี้อันตรายนะเห็นแล้วพูดเพราะว่าต้องดูแลบุตรหลานดีๆนะครับ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีกรณีแบบเมื่อสักครู่นี้นะฮะ

ดูแลอย่างใกล้ชิดจริงนะครับ คุณขวัญอุสามณี ที่ถามว่าสรุปแล้วนางมีแฟนไหม ทำไม
นางก็บอกว่าปัจจุบันนี้ นางก็แอปนั่นแหละยังก็ยังไม่ตอบหรอกว่ามีแฟนหรือเปล่า
ก็บอกแค่คุยคุยกันอืมนางก็บอกคุยคุยกันกับคนที่คุณบอกนั่นแหละ
คนที่คุณไปถามเขานั่นแหละร้อยตีธนกฤษจิตอารีรัฐ
ซึ่งก็เป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ถามอ้าวแล้วหล่อนไปรู้จักกับเขาได้ยังไงยายขวัญ
ตอนนั้นนางโดนโกงนางบอกหนูไปลงทุนอะไรแล้วหนูโดนโกง
หนูก็เลยเข้าไป ปรึกษาเขาว่าจะมีโอกาสยังไงทุกวันนี้นางไปอยู่กับเขาด้วยนะ
ไปทำงานเป็นทนงทนายกับเขาด้วยนะแล้วก็ไปเรียนหลักสูตรทนงทนายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็ล่าสุดในแอคเคาน์ติ๊กต๊อกเนี่ยมีชาวเน็ตรายหนึ่งก็โพสต์ภาพ ขวัญ แล้วก็แฟน
เรียกว่าแฟนแล้วเนาะแล้วก็คุณนายแม่กำลังเดินอยู่บริเวณวัดนะฮะ
คุณแม่กลัวไหมกลัวเจอแบบนี้ไหมเจอไงไม่กลัวกลัวคนแอบถ่าย
แบบนี้ไหม โอ้ เขาไม่ยอมไปไหนกับฉันอยู่แล้ว เขา
ไม่ได้เป็นอะไรกับฉันนะ ก็เป็นคนทำบ้านให้เนอะ อ้าว
แต่ทำบ้านถึงบอกว่าไม่เสร็จสักทีไงทำต้องเป็นปีแล้วเนี่ย
บ้านมันเก่าแล้วต้องทำใหม่หมด
ใช่ไหมล่ะบ้านฉันเก่าแล้วเธอฉันก็ต้องทำใหม่หมด

คนนี้เรายังเรียกพี่อยู่เลยว่ะ อืม ก็จริงๆและสามสิบหกไปเรียกลุงได้ ยังไง เออ ยังเป็นพี่หนุ่มกับพี่มดอยู่เลยเห็นไหม เออ สามคนนี้ยังเรียกพี่อยู่เลย อืม โอ้โหมีพี่พี่หนุ่มอยู่ในนั้นด้วย เอ้า หูเราไม่ได้ยินข่าวคราว ห้าสิบแล้วไง
ของคุณอนันดามาสักพักหนึ่งจากที่เล่นภาพยนตร์วันนั้นใช่ไหมที่เราอ่านกันไปค่ะ ต้องบอกว่าเพราะว่าพิษโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ธุรกิจโรงแรมของคุณอนันดาเขาบอกเองเลยบอกว่าเกือบเจ๊งเหมือนกัน ใช่ ที่เชียงใหม่อะ
ที่เชียงใหม่นะคะโรงแรมยาหยีที่จังหวัดเชียงใหม่ล่าสุด
มานทุกวันนี้ค่ะอย่างกับเมืองร้างสงสารหลายคนเลยซึ่งข้อดีของยาหยีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะ
มันไม่ใช่ธุรกิจหลักของเขาอยู่แล้วก็เลยไม่เคยเอาเงินออกมาคุณอนันดาบอกแบบนี้แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยนะคะคงจะต้องปิดกิจการแล้วเหมือนกันนะคะขนาดคุณอนันดายังบอกอย่างนี้เลย

คุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะครับก็บอกว่าไม่ทนแล้วนะฮะ
แล้วก็ไม่ไกลเกลี่ยด้วยกับคนที่ไปบูลลี่ลูกของเธอ
เธอเองก็เดินหน้าฟ้องเกลียนคีย์บอร์ดนะครับที่ออกมาบูลลี่น้องโนรา
ล่าสุดนะฮะท่านเจ้าตัวเนี่ยเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ครับ
อยู่ในกระบวนการของกฎหมายเป็นที่เรียบร้อย
ซึ่งน่าจะฟ้องทั้งหมดเนี่ยประมาณสักสิบรายด้วยกันนะครับ
ที่ผ่านมาครับก็จะมีเรื่องอะไรแบบนี้มาตลอด
แต่สิ่งที่เจนนี่รู้สึกว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นเลยคือเกี่ยวกับเด็ก
แล้วเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะฮะเขาเพิ่งเกิดขึ้นมา
มันใจร้ายเกินไปนะครับ ที่มาเหมือนแบบบูลลี่เด็กแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นในฐานะที่เธอเองเนี่ยเป็นแม่และหน้าที่แม่ก็คือต้องปกป้องลูกครับ
ถามว่ามีใครติดต่อมาขอไกล่เกลี่ยบ้างไหมก็มีแต่ขอคุยกันในศาล
คือติดต่อมานะแต่เธอไม่คุยด้วยเ ธอบอกขอคุยกันในศาลนะฮะ ก็ไปวาดรูปนะ
สำหรับตัวเจนนี่เองถ้าเป็นเรื่องเราเราก็จะปล่อยผ่าน
แต่เรื่องลูกเนี่ยไม่ยอมนะฮะคือยอมไม่ได้
ส่วนมูลค่าที่เราเรียกค่าเสียหายอันนี้เป็นมูลค่าทางใจมากกว่า
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องจ่ายเท่าไหร่
บางทีแบบว่าพอมีคีย์บอร์ดมีโทรศัพท์มีอะไรอยู่ในมือ
แล้วอยากจะเขียนอะไรก็เขียนกันได้บางทีคุณก็ต้องเข้าใจจิตใจของคนอื่น
ที่คุณเขียนหาเหมือนกันนะ คืออันนี้ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะ
เพราะว่าตอนนี้ไอ้เรื่องนี้คือเขาตามได้ถึงตัวนะเดี๋ยวนี้
คือเชื่อป่ะ หลังๆนี่มีคนมาหาพี่ที่ช่องบ่อยมากเลย
แล้วก็มาเรื่องนี้ว่าเขาเหมือนกับไปว่าคนนี้ในเฟซบุ๊ก
แล้วทางนี้ไม่ทางนั้นไม่ยอมทางนี้ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย
จะให้แบบเราไปช่วยไกลเกลี่ยซึ่งแบบบางทีเราก็แบบไม่รู้จะไกลเกลี่ยไงอะบางทีอะ อืม
งั้นก่อนจะพิมพ์อะไรลงไปคิดสักนิดค่ะ ต้องคิด ต้องคิดต้องระวังนะ ต้องระวังจริง
กฎหมายออกมาให้ดูนะคะว่าแบบไหนคือหมินประมาทหรือแบบไหนคือดูหมิน
มันจะมีหมินประมาทกับดูหมินก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะ อืม นั่นแหละ
เอ้าพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ
ฉันไม่อยากจะตอบฉันไม่อยากจะต่อสู้กับมัน

แล้วตื่นมาฉันเป็นคนตื่นสิบโมงแล้วตื่นมา

เมื่อเช้ารถเมย์ก็คิดอยู่เอ๊ะพี่หนุ่มส่งมาเช้าขนาดนี้
โมงตื่นมาสะดุ้งเลยอะจริง

เขาเปิดอยู่ช่วงนึงแล้วก็บล็อกอีก

โถสาบานไหม โ ถ เดี๋ยว เขา

อ้าปากเนี่ยไม่ใช่เห็นแค่ลิ้นไก่อย่างเดียวนะ

แล้วแบบสิบโมงฉันตื่นมาปุ๊บฉันพูดไม่ออกไม่มีแรง
เพราะอันนี้ผมส่งรูปผู้ชายเข้าไปให้ดูนั่นเอง

แล้วรูปแบบว่าชัดเจนทุกอัน

ของแม่แม่ชอบทรงนี้เขาชอบคนทรงนี้

เหนื่อยอ่านข่าวเถอะรถเมย์
เอ้าอแมนด้าชาลินออฟดัมค่ะ

ที พี เอ็น เขามีการออกมาไลฟ์สดนะคะ

ทีนี้เนี่ยก็เลยบอกค่าตัวของอาแมนด้าค่ะ

กระทงอะไรอย่างนี้เขาก็ฟาดไปหลายงานนะสี่ห้าแสน

ตอนนี้หลายกองถ่ายก็เริ่มเปิดกองกัน

เขาเริ่มกลับมาถ่าย ใช่ไหมฮะตอนนี้กลับมา
หวนกลับมาถ่ายละครจริงจังสำหรับคุณเวียสุกลวัฒน์นะ

แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคปัญหาใดนะครับ

ดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงทกลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมง
แต่ละคนเขาก็จะมีแบบจุดอยู่กันไปอะไรอย่างเงี้ย คือก็ห้ามรวมกันเป็นกลุ่มกลุ่มใหญ่ใหญ่ใช่ไหม
หรือถ้าอยู่ในห้องส่วนใหญ่ก็จะมีหลาย ๆ ห้องแยกไปจะได้ไม่อยู่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ในทวิตเตอร์
เขาหนุ่มจะตาย ผมผมผมพ่อได้อยู่โกยผมลงมา แต่ผมหนักต้องใช้
นี่ไงอืม ถ้าปากไม่เหม็นล่ะคะปากไม่เหม็น

ตัวแม่นปั๊บ สู้เดี๋ยวฉันคอยซื้อเอา ถึงเวลาจะซื้อเอา เอา

มดดำนะ อืมนี่ไง

โอเคเวลาหมดนะครับก็วันนี้ที่เราเปิดหน้ากากกันก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะหลายคนเพิ่งมาดูที่หลัง
ต้องบอกเลยว่าเราสามคนเนี่ยก็คือผ่านมาตรการในการฉีดวัคซีนทั้งหมดสามเข็มแล้วนะครับ
เรามีระยะห่างมีกระจกกั้นนะครับแล้วก็คนที่อยู่ในสตูดิโอเนี่ยนะฮะจำกัดจำนวนคนแล้วทุกคนใส่หน้ากากอนามัยหมด
ยกเว้นเราสี่คนเท่านั้น นะครับก็หลังจากที่ออกจากสตูดิโอเราก็จะใส่หน้ากากเหมือนเดิม อืม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะฮะแล้วก็จะออกไปตามเดินตามท้องถนนไปในสถานที่สาธารณะใส่หน้ากากอนามัยนะครับ
อย่ารู้สึกว่าเฮ้ยพวกเราถอดแล้วคุณต้องถอดได้ไม่ใช่นะครับเพราะคุณต้องไปเจอคนอีกเยอะแยะมากมาย
เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะครับ

ก็บอกคุณแม่ใส่คอลเลคชั่นชุดนี้อยู่กองพันธุ์อะไรคะ

พรุ่งนี้เจอกันฮะ

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลาพบกันเร็วขึ้น ห้า โมงสี่ สิบห้า ห้า โมงสี่ สิบห้า